ลิปปินส์และสหรัฐก็ได้ยุติปฏิบัติการ
ร่วมซ้อมรบประจำปีแล้วในวันนี้นะครับ
โดยเป็นการปิดฉากปฏิบัติการเร็วกว่ากำหนดไป หนึ่ง วันครับ

ถูกจัดขึ้นที่กรุงมณิลาในวันนี้นะครับ
เป็นการยุติการร่วมซ้อมรบเร็วกว่ากำหนดเดิม๑วัน
ซึ่งก่อนหน้านี้โฆษกองทัพเรือของฟิลิปปินส์
ระบุเหตุผลว่าเป็นเพราะปฏิบัติการซ้อมรบหลักนั้นเสร็จสิ้นลงแล้ว
ก่อนหน้านี้ประธานธิบดีโรดิโกดูเตอร์เต้ของฟิลิปปินส
ประกาศนะครับว่าจะยุติการร่วมซ้อมรบประจำปี
และร่วมราดตะเวนในทะเลจีนใต้กับสหรัฐ
รวมถึงให้กองกำลังพิเศษของสหรัฐ
กำลังออกจากภาคใต้ของฟิลิปปินส์
และจะพิจารณาข้อตกลงป้องกันประเทศ
สหรัฐและฟิลิปปินส์ได้ลงนามร่วมกันเมื่อ สอง ปีที่แล้วอีกครั้ง
แต่เจ้าหน้าที่สหรัฐระบุว่าสิ่งที่นายดูโตเต้พูดยังไม่เกิดขึ้น
ขณะที่กองทัพเรือฟิลิปปินส์ระบุว่าฟิลิปปินส์ได้ประโยชน์จากปฏิบัติการร่วมซ้อมรบ
แต่ว่าการร่วมซ้อมรบระหว่างสองประเทศจะมีขึ้นอีกหรือไม่
ต้องอยู่ที่การตัดสินใจของนายดูเตอร์เต้
ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้นำฟิลิปปินส์ก็แสดงความไม่พอใจนะครับ
จากการที่สหรัฐสหภาพยุโรปและสหประชาชาติวิจารณ์นโยบายทำสงคราม
ขจัดยาเสพติดในฟิลิปปินส์ของเขาที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วกว่า สามพันสองร้อย คน